ถ้าคุณผู้ชมถ้าดอมถ้าน้ำแข็งขับรถไป
แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ตั้งใจดูนะจะรู้สึกยังไง
โอ้โห เออ เป็นไง อึ้ง อึ้ง เดินมาก็ตอนแรกก็ไม่มีอะไรนะ ค่ะ
แล้วจังหวะเนี้ย โอ้โหเหยียบตั้งแต่หน้ารถไปเลย
ใช่ แล้วโซ่อะ ขึ้นมาแล้วนี่ เออโซ่อะไรอะ
โซ่แบบพันคอ โยงมาถึงข้อมือได้ป่ะ เออ
เออเฮ้ยดอมน้ำแข็งเดี๋ยวพี่จะเล่าข่าวนี้นะคุณผู้ชม
ถ้าใครที่ติดตามข่าวนะคุ้นไหมสำหรับเหตุการณ์นี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนางสาวพิมพันธ์ตาดไทยสงศ์อายุสี่สิบปี
เจ้าของกล้องหน้ารถเธอเล่าบอกว่าสิบสี่พฤษภาคมทุ่มสี่สิบ
กับครอบครัวขับรถเก๋งจะไปหาอะไรกินกัน

คือตรงนี้คือหน้าตลาดกำนันยง
จอดรถเข้าข้างทางเห็นผู้ชายคล้ายคนสติไม่ดี
อายุประมาณยี่สิบห้าปีผมยาวโซ่ล่ามคอน่ะนะครับ
เดินมาที่รถจ้องอยู่สักพักนึงแล้วก็ขึ้นฝากระโปรง
เหยียบไปตั้งแต่หน้ากระจกยันหลังรถ
กับครอบครัวตกใจในรถมีใครบ้างพี่
ในรถมีลูกหกขวบลูกชายหกขวบลูกสาวสี่ขวบ
ตกใจร้องไห้จ้าเลยนะครับ
เธอก็ล็อกรถอยู่กันในรถเงียบเลยเงียบเลยกั้นแทบจะกั้นลมหายใจนะ
ผู้ชายคนนั้นเดินลงไปปั๊บเธอเปิดประตู
ไปสำรวจความเสียหายแล้วขับรถออกจากตรงนั้นก่อน
แล้วโทรแจ้งเพื่อนที่เป็นตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองราชบุรี
ถึงตรงนี้แหละถึงตรงนี้แหละที่ผมบอกผมคุ้น
เธอเล่าว่าจากข้อมูลผู้ชายคนนี้สติไม่ดีนะ
แม่ก็เลยล่ามโซ่ไว้ไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนของชาวบ้าน
แต่ก็หนีออกมามาสร้างความเดือดร้อน
ก่อนหน้านี้ สตอรี่นี้มันคุ้นไหมดอมน้ำแข็ง
เขาทำอะไร เคยเข้าไป นะครับ
แก้ผ้าในร้านสะดวกซื้อในร้านขายดอกไม้

อ่าเนี่ยครับตำรวจก็จับไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
เหตุการณ์นี้นะครับเคราะห์ดีนะครับที่ครอบครัว

ฝากถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับมาดูแลหน่อย
แล้วก็แม่ของผู้ชายคนนี้ยังไงก็ดูแลลูกให้ดี
อย่าปล่อยให้ออกมาแบบนี้อีกเลยนะครับชาวบ้านกลัวครับ
ค่ะนี่ไงขับรถมาเจอแบบนี้ก็ตกใจ